คุณผู้ชมต่อกันที่นางเอกรุ่นใหญ่คนนี้บ้างนะคะ

หลังได้ร่วมงานกันในละครกระแสดี

จนถึงต้องออกปากว่าหากมีโอกาสเจ้าตัวก็อยากจะร่วมงานกับค่ายนี้สักครั้งนะ

อยากร่วมงานในรูปแบบของภาพยนตร์ดูบ้างค่ะ
แน่นอนผลงานเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ

เริ่มเล่นละครเรื่องแรกก็เพราะว่าแบบชื่นชอบพี่บอย
แล้วก็ดูผลงานพี่บอยติดตามเป็นแฟนละคร
พอพี่บอยติดต่อมาก็รับเล่น
อันนี้พี่ยงติดต่อมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงรับอยู่แล้ว
แต่ก็พอพูดกันว่าเออพี่ยงเล่นหนังไหมไม่เอาตังค์ด้วย
เดี๋ยวไม่คิดตังค์เล่นให้ฟรีเลยเล่นให้ฟรีแกก็หัวเราะฮือฮือฮือแล้วแกก็เดินบอกเดี๋ยวผมไปตัดต่อต่อกันครับ แปลว่าอะไรอะ โอ้นะคะสงสัยติดใจจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าผู้กำกับติดต่อมาพี่แหม่มบอกเลยว่าจะเล่นด้วยแน่นอนนะคะร่วมงาน ใช่แล้ว
กันแน่นอนนะ เพราะว่าบทบาทล่าสุดเลือดข้นคนจางเนี่ยพี่แหม่มเนี่ยเป็นตัวแบบว่าชูโรงเป็นตัวเดินเรื่องเหมือนกันเลยนะ เออนะ คุณผู้ชม เออ เดี๋ยวต้องรอดูเผื่อจะมีผลงานทางภาพยนตร์ให้เราได้ติดตามกันนะคะสำหรับค่ะ